ต่อกันที่กีฬาฟุตบอลกันบ้างดีกว่าค่ะ
ปกติแล้วถ้าพูดถึงผู้รักษาประตูก็จะมีหน้าที่ป้องกันประตู
แต่ว่าผู้รักษาประตูคนนี้ค่ะเขาชอบยิงประตู
แต่ว่าน่าเสียดายที่เขาประกาศแขวนสตัสแขวนถุงมือค่ะ
ก็เลยทำให้สถิติการยิงประตูของเขาหยุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตูค่ะ
โรเจริโอ เชนีนะคะผู้รักษาประตูชาวบราซิลจากทีมซาเปาโลวัย สี่สิบสอง ปี
ประกาศแขวนถุงมืออย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หลังจากจบเกมฤดูกาล สองพันสิบห้า ของศึกซีเรียอาฟุตบอลลีกของบราซิลค่ะ
โดยชีวิตการเฝ้าเสาของเซนีเริ่มที่สโมสรซาวเปาโลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้า
จนถึงเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะยาวนานถึง ยี่สิบสอง ปี
ก็ลงเล่นให้กับทีมไปมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย นัด
พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ลีกแดนซัมบ้าสามสมัย
โคปาลิปตาเดเรส สอง สมัย และก็สโมสรโลกอีกหนึ่งสมัยในปี สองพันห้า ค่ะ
ขณะที่ผลงานโดดเด่นที่สุดของนายทวารคนนี้นอกจากการป้องกันประตูแล้ว
ยังสามารถยิงลูกนิ่งได้ดีค่ะ
ลูกนิ่งที่ว่ามีตั้งแต่การยิงฟรีคิกไปจนถึงการยิงจุดโทษ
โดยตลอดเวลา ยี่สิบสอง ปีทำประตูได้มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตู
กลายเป็นสถิตินายทวารที่ยิงประตูได้มากที่สุดในโลกด้วย
ส่วนผลงานในระดับชาตินะคะก็เคยติดทีมชาติบราซิลช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันหก ค่ะ

เป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์โลกปี สองพันสอง